เอาล่ะคุณผู้ชมครับกินกันอย่างต่อเนื่องไปที่จังหวัดสุโขทัยครับ
มีร้านร้านหนึ่งเขามีชื่อเก๋บอกเลยบอกว่าทุกอย่างสิบห้า
บาท จัดมาเลยสิบห้าบาทเองไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ สิบห้าบาทเนี่ยนะ
ทำไมเสียงสูง อ้าวก็คนสุโขทัยสิบห้าบาทเอง
บาทเป็นสำเนียงเขาต้องประมาณนี้
สามเมนูหลักที่มีในร้านนี้นะครับร้านสิบห้าบาทเองเนี่ยนะฮะก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ข้าวมันไก่และก๋วยจั๊บสามอย่างทีเด็ดทั้งนั้นนะครับเขาบอกเลยว่าอร่อยมาก
ถามคนนี้ครับนางวันเพ็ญบุญลือเจ้าของร้านบอกว่าขายทั้งสามเมนูในราคาเพียงสิบห้าบาทเท่านั้น
โอ้โหบอกเลยว่าไม่ได้สนกำไรทำเอามัน
ทำเอาอร่อยนี่แหละให้คนกินเขาจ่ายเบา
ถูกต้องเอาไปดูแต่ละเมนูว่ามันมีทีเด็ดอย่างไรนะครับอย่างแรก ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเขาบอกว่าใส่ลูกชิ้นหมูเด้ง
แล้วก็มีความอร่อยอยู่ที่น้ำซุปโอ้โหแค่พูดว่ามีหมูเด้งเนี่ยก็น่าทานแล้วนะครับ
ส่วนเมนูก๋วยจั๊บเนี่ยเขาบอกว่าใส่ปีกบนไก่และไข่ต้มครึ่งฟองกำลังพอดิบพอดีจัดเครื่องให้เต็มเลยสำหรับก๋วยจั๊บ
ลูกค้าเนี่ยไปทานกันได้ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเมนูข้าวมันไก่มีเหมือนกัน
โอ้โหเขาบอกว่าใช้สันในไก่แล้วก็เลือดไก่ที่มันสดใหม่พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดโอ้โหอยากจะสั่งมันทั้งสามอย่างเลยทีเดียว
นี่ก๋วยจั๊บเหรอมีเส้นหมี่เส้นใหญ่หลายอย่าง
น้ำดื่มน้ำกินฟรีนะครับที่นี่แต่ถ้าหากใครอยากจะทานอะไรที่มันสดชื่นกว่านี้อย่างเช่นกาแฟชาเย็นชามะนาวก็ขายในราคาแก้วละสิบห้าบาทถูกแสนถูกครับ
เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไล่เลียงให้ฟังมีเฉาก๊วยกล้วยบวชชีบวชฟักทองทำวันละหม้อขายหมดทุกวันแล้วเพราะที่

เอาเหรอไม่ต้องสิบห้าบาทแล้วนะ

ถูกต้องก็สั่งมันทั้งสามอย่างเลย
ก๋วยจับข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกสั่งมา
แล้วก็ทานขนมหวานฟรีได้ด้วย
คุ้มมากสี่สิบห้าบาทนะถ้าสั่งสามอย่าง
แค่สี่สิบห้าบาทแล้วได้กินขนมหวานฟรี
คือถ้ามันถูกขนาดนี้ก็เลยถามเจ้าของร้านไอ้วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
ได้เยอะไหมเขาบอกว่าขายเนี่ยวันหนึ่งก็ สามพันถึงสามพันห้าร้อย บาท
แล้วก็คิดเป็นกำไรพอจะมีไหม
กำไรแค่นี้ก็อยู่อย่างพอเพียงสบายจิตสบายใจแล้ว
อุดหนุนกันหน่อยนะครับที่จังหวัดสุโขทัย

ผมบอกชื่อร้านอีกทีแล้วกันว่าร้านสิบห้าบาทเอง
เองสิบห้าบาทเอง สิบห้าบาทเอง
ที่จังหวัดสุโขทัย เออเอาไปกันนะคะ